ก็ได้เข้ารายงานตัวต่อสารอาญากรุงเทพใต้ตามหมายนัด
ในข้อหาทำผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
นายวัฒนาเมืองสู่แก่นำพักเพื่อไทย
พร้อมด้วยนายนารินพงศ์จินาพักทนายความ
เดินทางเข้ารายงานตัวตามหมายนัดของสารอาญากรุงเทพใต้
ในข้อกล่าวหาความผิดตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้า
กรณีที่โพสต์ข้อความวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลและคอสช.
โดยวันนี้เป็นการมารับทราบข้อกล่าวหาและสอบคำให้การ
ซึ่งนายวัฒนาก็ยืนยันค่ะว่าจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ตรีมาร่วมให้กำลังใจด้วย
สำหรับคดีของนายวัฒนาเกี่ยวกับการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นั้น
ทนายความเคยยื่นหนังสือแจ้งสารถึงเหตุ
ที่ไม่สามารถส่งตัวนายวัฒนามาสารได้
ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา
เพราะว่าขณะนั้นนายวัฒนายังถูกควบคุมตัว
ตามคำสั่งคสชฉบับที่ สามทับสองพันห้า
ที่ค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ